ก็พอดีเข้ามากลุ่มเพื่อนๆก็พอดีมีเสียงโทรศัพท์เข้ามา ก็สงสัยเอ๊ะทำไมมาวัดอะไรมืดๆค่ำๆเพราะวัดนี้ชื่อวัดธรรมปัญญาหลวงพ่อเสาห้าเขาเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง
พอดีโยมก็มีโทรศัพท์เสียงผู้ชายเข้ามาก็สงสัยว่า เอ๊ะ มาแล้ววัดมันค่ำๆพอดีคุยอาตมาอาตมาก็ถามว่า
กูคนเดียวบอกเลย มา
มาเนี่ยมาเนี่ยมา บอกว่า ดูสิดูสิเห็นรูปยัง มึงมากับกูใกล้ๆ